สวัสดีครับในที่สุดผบตรคนใหม่ ก็เป็นผบตรที่เป็นโผเก่า
ก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผบตรที่อาวุโสเป็นลำดับสี่
เป็นลำดับสี่ แต่ว่ากว่ามติกตรจะออกได้เมื่อวานนี่
ทำเอาสับสนพอสมควร มีเรื่องน่าตื่นเต้น
อยู่บนเพจข่าวเกือบทุกสำนัก แสข่าวที่ว่ากตรมีมติเลื่อน
วาระการพิจารณาแต่งตั้งผบตรคนใหม่ออกไปก่อน
แล้วก็แต่งตั้งให้รองผบตรที่อาวุโสสูงสุด
คือพลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรธ รักษาการไว้ก่อน
หลังจากผบตรคนปัจจุบัน จะเกษียณในช่วงสิ้นเดือนนี้
แต่ว่าสุดท้ายก็มีข่าวตามมาว่า กตรได้ตกลงกันใหม่
ให้พิจารณากันเมื่อวานเลย แล้วให้เลื่อนวาระการแต่งตั้งผบตร.
ซึ่งเป็นวาระอยู่ท้าย ขึ้นมาพิจารณาก่อน

ข่าวก็เข้ามาว่ากตรมีมติเก้าต่อหนึ่ง ให้พลตำรวจต่อศักดิ์เป็นผบตร.
ถ้าจะฉายภาพให้เห็นว่า เรื่องนี้มันลึกลงไปหน่อยมันคืออะไร
มีรายงานว่า มีกตลงดออกเสียงสองคน
มีกตรที่คัดค้านหนึ่งคน คือไม่เห็นด้วยเนี่ย
คือพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์
ท่านชื่อเอกนะ พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์
เป็นกตรผู้ทรงคุณวุฒิ ที่มาจากการเลือกตั้งของตำรวจ
ซึ่งคนที่ติดตามข่าวก็เข้าใจได้ครับว่าจุดยืนของพลตำรวจเอกเอกเนี่ย
ท่านมีที่มาที่ไปที่ ที่ต้องเข้าใจท่าน
และท่านก็ผ่านการเจ็บปวดมาแล้ว
กับเรื่องนี้แหละเจ็บปวดยังไง
ตอนที่ท่านเป็นพลตำรวจตอนที่ท่านเป็นรองพบตร.
ท่านอาวุโสสูงสุดนะครับในขณะนั้นเนี่ย
แต่พอถึงเวลาการแต่งตั้ง ท่านก็ถูกปาดหน้าสองครั้งสองรอบ
คนนี้พลตำรวจเอกอังสนานนท์เนี่ย
รอบแรกตอนปีห้าเจ็ด เขาก็แต่งตั้งพลตำรวจสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงปาดหน้าท่าน

เขาก็แต่งตั้งพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาปาดหน้าท่าน
ฉะนั้นท่านจึงมีความเจ็บปวดและเห็นว่าเรื่องอาวุโสเป็นเรื่องสำคัญ
แล้วมันก็สอดคล้องกับผบตรกับพรบตำรวจ ฉบับปีหกห้าด้วย
กตรที่งดออกเสียงมีสองคนครับ
คือหนึ่งประธานกตรคือนายกเศรษฐา ทวีสิน
กับสองนายประทิตสันติประภพกตรผู้ทรงคุณวุฒิ
กตรผู้ทรงคุณวุฒินี่สองคน
ที่แปลกก็คือว่านายกเศรษฐาเนี่ย ท่านเป็นผู้เสนอชื่อ พลตำรวจต่อศักดิ์เอง
เพราะตามกฎเกณฑ์กติกาประธานจะเป็นผู้เสนอชื่อ
เสนอชื่อแล้วแต่พอลงมติท่านก็งดออกเสียง
มันก็กลายเป็นว่า คนที่เสนอชื่อ กลับงดออกเสียง กับชื่อที่ตัวเองเสนอ
มันก็เลยกลายเป็นหัวข่าววันนี้นายกงดออกเสียงบิ๊กต่อพบตรคนที่สิบสี่
คำถามข้อใหญ่ที่เราควรจะต้องติดตามในวงการตำรวจคืออะไร
จากนี้ไป ข่าวผบตรคนใหม่ ข่าววงการตำรวจจะคึกคักน่าลุ้นน่าติดตาม
เพราะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน และผู้ใต้บังคับบัญชาที่เป็นลูกน้อง
แล้วที่ตกมาเป็นผู้ต้องหา ผสมโรงมาให้ชวนตื่นเต้น

ความของบิ๊กโจ๊ก ทนายอนันตชัยชัย
เสียงเข้มเสียงข้นเลยครับ
ประกาศลั่นวาจาเป็นหัวข่าวว่า
สัปดาห์หน้า จะมี big surprise ครับ
คนก็อยากรู้ว่าอะไรคือ big surprise
นักข่าวเขาก็คาดการณ์กันว่า
มันน่าจะมีการเปิดโปรงพฤติกรรมของวงการตำรวจเรื่องเก่า
ของตำรวจ ใหญ่ๆบางคนเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วสิ่งที่ทนายอนันตชัยประกาศออกมาเนี่ย
ก็สอดคล้องกับที่ บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์ตอนใกล้เที่ยงเมื่อวาน ใครดูไทยรัฐทีวีอยู่ก็จะเห็น
ว่า บิ๊กโจ๊กพูดยังไง ตอนหนึ่งท่านบอกว่าไม่อยากพูด
ไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเองเพราะจะส่งผลต่อตำรวจ ถ้าพูดแล้วจะตายกันทั้งสำนักงาน
นี่ วันนี้ก็เลยมีหัวข่าวว่าโจ๊กขู่ถ้าแฉจะตายกันหมด
ใครฟังก็หูผึ่ง ฟังแล้วก็คาดการณ์ว่าเรื่องเน่าเหม็น
ในวงการตำรวจที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ เกี่ยวข้องกับส่วยต่างๆนานา
น่าจะมีการเปิดเผยและแฉกลับกันมา ก็เลยบอกเอาเลยครับ
การชับละล้างสิ่งสกปรกเน่าเหม็น มันก็เจ็บปวด
แต่ว่าเป็นความเจ็บปวด ที่จะแลกกับการที่ทำให้องค์กรสะอาดขึ้น
ต้องยอม ต้องยอมเจ็บปวด
แต่ถ้าถือคติว่าทางใครทางมัน ผลประโยชน์ใครผลประโยชน์มัน
เน่าเหม็นก็จะซุกอยู่ใต้พรมต่อไปในวงการตำรวจ
วิกฤตศรัทธาที่ประชาชนมีต่อตำรวจ ต้องยอมรับว่า
ตอนนี้มันทับถมเข้ามาเรื่อยมีเรื่องใหญ่ใหญ่
นับวันยิ่งทับถม กดทับหนักเข้าไปอีก

ความเน่าเหม็นในวงการตำรวจ ไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทั้งนั้น
มีสวยด้วยกันทั้งนั้น มันถึงจุดที่ประชาชนเขาอิดหนา
ระอาใจเต็มที นี่คือเรื่องที่จะต้องติดตาม
สำหรับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ เมื่อวานนี่
กตรมีมติตอนเย็น ให้ท่านเป็น
ผบตร ตกดึกห้าทุ่มกว่า ท่านนำตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง
ผสมกับตำรวจหน่วยนั้นหน่วยนี้บุกไปนครปฐมครับ
ไปลุยจับแก๊งยาบ้าที่เรียกกันว่าแก๊งยาบ้ารายใหญ่
เรียกว่าได้ตำแหน่งปุ๊บก็โชว์ผลงานปั๊บทันที
อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณว่า
วันของการดำรงตำแหน่งผบตร พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ต้องทำงาน
หนักให้มากกว่าพบตรคนอื่น เพื่อชดเชยครับ ชดเชยกับ
ลำดับท้ายสุด แล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาล่ะครับ
ถึงข้ามหัวคนโน้นคนนี้ มาเป็นผบตร.
ชดเชยกับสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันว่า
ท่านมีตัว ท่านมีเส้นมีสาย
จึงได้เป็นพบตร.
ฉะนั้นการชดเชยกับเรื่องเหล่านี้มีอย่างเดียวต้องทำงานหนัก

ต้องทำให้คนเห็นว่าเอาเถอะ
จะมีที่ไปที่มายังไงจะข้ามหัวใครมา
จะมี เส้นมีสายยังไงแต่ ทำงานจริงจัง
และเป็นประโยชน์กับประชาชน นี่
สำหรับนายกรัฐมนตรี ในฐานะเป็นทั้งนายกและท่าน
เป็นประธานกตรและดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง
ท่านต้องแสดงให้เห็นว่า
คนที่เขาอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงในวงการตำรวจเนี่ย
ฝากผีฝากไข้กับท่านได้
ท่านต้องโชว์ให้เห็นว่าท่านให้ความสำคัญกับเรื่อง
ในวงการตำรวจ เหมือนกับการให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
เหมือนกับการให้ความสำคัญกับปัญหาอื่น
ที่ท่านอยากจะทำอยากจะแก้
ท่านต้องย้อนหลังไปนะครับ
ก่อนจะมีการยึดอำนาจปีห้าเจ็ดมีเสียงเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศ
ไม่รู้กี่ด้านต่อกี่ด้าน
พอปีห้าเจ็ดมีการยึดอำนาจเขาตั้งคณะกรรมการปฏิรูปสิบด้าน
มีคนบอกไม่พอ ต้องตั้งกรรมการปฏิรูปตำรวจเป็นด้านที่สิบเอ็ด
สำนักโพลไปสำรวจความเห็นประชาชน
ว่าสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นปฏิรูปมากที่สุดคือการปฏิรูปอะไร
คำตอบจากโพลที่ออกมาคือเขาอยากเห็นการปฏิรูปตำรวจเป็นอันดับหนึ่งนี่
ฉะนั้นนายกเศรษฐาต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ โอกาสเป็นของท่านแล้ว
วันก่อนเขาถามเรื่องจะปฏิรูปตำรวจท่านก็ตอบอ้อมแอมแอมแอมว่า
ไม่อยากใช้คำว่าปฏิรูปซึ่งดูเหมือนจะหักหานเกินไป
แต่จำเป็นแล้วครับ จำเป็นแล้วที่นายกจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
อยู่กันอย่างนี้ประชาชนไม่ไหวแล้วครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ